ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ยุคนี้ยุคสมัยนี้
หลายคนก็น่าจะสังคมเรายอมรับนะคะ

มีตัวเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับพรบคู่ชีวิตออกมา
ใช่ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้หลายคนก็กำลังรอลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะตรงนี้มันจะมีความสำเร็จต่อไปอย่างไร
เมื่อลูกต้องมีเพศทางเลือกที่สามเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมน่าจะได้ดูข่าวกันไปบ้างแล้วนะคะ
ปรากฏออกมาเป็นคลิปภาพแล้วมีภาพที่น้องเนี่ย
เป็นร่องรอยการถูกทำร้ายจากพ่อแท้ๆของตัวเอง
เพราะน้องไปแต่งหญิงนั่นเอง
นี่คืออาการบาดเจ็บของน้องเอนามสมมุติอายุ สิบสี่ ปีนะคะ
จะเห็นว่าตามร่างกายจะมีร่องรอยแดงช้ำไปทั้งตัว
คือโดยเฉพาะตรงขาทั้งสองข้างเนี่ย
น้องเนี่ยถูกทำร้ายด้วยของแข็ง
แล้วก็มีรอยบาดแผลเป็นทางยาวเนี่ยอย่างที่เห็น
คุณกันจอมพลังบอกว่าน้องคนนี้อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ถูกพ่อซึ่งน้องระบุแบบนี้ว่าเป็นนักการเมืองด้วย
ทำร้ายเมื่อคืนวันที่ สิบสาม ตุลาคม
แล้วหนีออกมาจากบ้านไกลเลยนะสี่กิโล
พอทราบเรื่องทั้งตัวเขาเองแล้วก็ทีมงานเลยรีบไปรับตัว
แล้วพาไปส่งที่บ้านพักเด็กและครอบครัวที่จังหวัดเพชรบุรี
ไปสอบถามน้องเล่ามาแบบนี้นะคะบอกว่า
เขาอยู่กับพ่อกับพี่ชายแล้วก็น้องชาย
คือทั้งบ้านเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นผู้ชายกันหมดเลย
และพ่อรับไม่ได้ที่ผ่านมาพ่อมักจะฝึกให้น้องเนี่ย
คืออาบน้ำแบบทหารใส่กางเกงในตัวเดียว
และพยายามเปลี่ยนให้น้องเป็นผู้ชาย
แต่น้องบอกว่าก็เขาเป็นแบบนี้แล้วใจน้องมันไม่ได้
ก่อนหน้านี้พยายามไปพูดคุยกับพ่อปรับความเข้าใจ
แต่พ่อไม่เคยรับฟังอันนี้จากคำบอกเล่าของน้อง
ที่คุณกันบอกต่อมานะคะ

บางครั้งเคยนอนสมเป็นอาทิตย์ก็มี
ตอนที่น้องเล่าให้คุณการฟังเนี่ยร้องไห้เสียงสั่นคลอตลอด
แล้วบอกว่าอยากให้พ่อมองหนูเป็นลูกในสายตาบ้างค่ะ
เป็นแบบเพราะหนูคงเป็นเพศที่๓
ก็คงจะเป็นแบบที่เขาต้องการไม่ได้
หนูอยากให้เขาเห็นหนูเป็นลูกในสายตาเขาบ้าง
จริงตอนนี้อย่างที่เราบอกว่าสังคมมันเปิดกว้างมากนะ
แล้วคำพูดน้องเนี่ยหลายคนได้ยินอย่างนี้แล้วเจ็บปวดนะ
อยากให้พ่อเห็นหนูเป็นลูกในสายตาเขาบ้าง
คุณกันนะฝากไปถึงคุณพ่อนะคะ
ซึ่งอย่างที่น้องบอกว่าพ่อเนี่ยเป็นนักการเมืองเนอะ
คุณกันบอกว่าถ้าพ่อทำงานอยู่ในรัฐสภา
จะได้รับฟังปัญหาของประชาชน
น่าจะรับฟังปัญหาของลูกตัวเองด้วย
ถ้าทั้งคู่เปิดใจนั่งคุยกันน่าจะหาทางออกได้ด้วยดี
และพ่อเองก็ยังสามารถเป็นกระบอกเสียงในการผลักดัน
การเปิดรับความหลากหลายทางเพศได้อีกทางหนึ่งด้วย
ล่าสุดทางพมเองมีการนำตัวน้องไปตรวจร่างกายและสภาพจิตใจ

จริงเมื่อวานคุณกันก็ออกมาบอกแล้วว่าได้เข้าไปเยี่ยมน้องเราด้วย
น้องเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะพูดคุยกับใคร
เดี๋ยวจะมีการประสานกับทางคุณพ่อของน้องก่อน
อยากให้ทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยกันให้ดี

ตัวคุณกันเองก็ออกมาพูดว่าตัวเองก็พร้อมที่จะเป็นคนกลางนะคะ

ผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อไปสอบถามกับคุณแพรรี่หรือไพรวันวรรณบุตรนี่แหละ
ตัวเขาเองจริงมีการออกมาโพสต์เฟซบุ๊คพูดถึงเรื่องนี้ด้วย
แล้วก็มีการออกมาพูดและประนามการใช้ความรุนแรงกับลูก
แม้คุณจะเป็นพ่อบังเกิดเกล้าเพราะเรื่องแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าไม่มีสิทธิ์ไปบังคับจิตใจหรือจิตวิญญาณของลูกได้
แล้วการกระทำความรุนแรงไม่สามารถเปลี่ยนจิตใจคนได้
สิ่งที่ผู้ปกครองทำควรทำคือการสนับสนุนและประคับประคองลูก
ให้ลูกอยู่ในกรอบมีศิลธรรมที่ดี
และเติบโตเป็นกลุ่มบุคคลเพศทางเลือกอย่างมีคุณภาพ
ลองฟังค่ะ คุณไปตีเขา
ไม่ว่าเขาเลือดที่จะเป็นอะไร
โดยที่สุดท้ายแล้วเขาก็เป็นลูกที่น่ารักสำหรับคุณได้
แล้วถ้าคุณเองเป็นคนในครอบครัวคุณยังให้พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเขาไม่ได้
สุดท้ายแล้วเขาก็จะไปหามันจากที่อื่น
แล้ววันนั้นคุณจะเสียใจ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยคุณแพรรี่เนี่ยมีการโพสต์ใน Facebook มันมีคำพูดที่กินใจเยอะเหมือนกันนะหลายคนได้ไปอ่านก็เข้าไปคอมเมนต์ อย่างประโยคที่บอกว่าเพศสภาพไม่ได้เป็นสิ่งบ่งชี้หรือนิยามตัดสิน ครับ
คุณค่าในตัวตนของมนุษย์ หัวใจต่างหากที่บอกว่าเราแตกต่างกันยังไง
บ้างก็หยาบกระด้างบ้างก็ละเอียดละออ
พ่อแม่บางคนไม่เข้าใจและใช้ความรุนแรง
ซึ่งนั่นคือไม่ใช่ความรักนั่นเอง
ความรุนแรงไม่ใช่ทางออกของปัญหานะคุณผู้ชมนะ